เรื่องนี้ดิฉันแบบซีดปากเลย
คือเห็นภาพแล้วขึ้นปกหนังสือพิมพ์เราด้วยนะคะ
ต้องบอกเลยแก้มวิชญานีวิชชี่เปลี่ยนไปแล้วค่ะ

ตาใหม่แล้วก็ดูซะเนี่ยขึ้นหน้าปกไทยรัฐขนาดนี้
โอ้โหแซ่บถ้าไม่แซ่บเราไม่เอาขึ้นนะคุณ

เป็นผลงานมาจากการที่ซุ่มฟิตหุ่นฟิตร่างกายนะฮะ
หันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจังค่ะ
ลดน้ำหนักแล้วก็ทำให้รูปร่างดีขึ้น
ล่าสุดเนี่ยกับการอวดหุ่นเซ็กซี่ถ่ายแบบเสื้อผ้าให้กับแบรนด์ดังอย่างโพเอ็มค่ะ
ก็เปลี่ยนลุคสาวแก้มโดยฝีมือน้องฉัดช่างแต่งหน้าชื่อดัง
มาเป็นสาวอินเตอร์หัวทองด้วย
เผยส่วนเว้าส่วนโค้งแบบที่หนุ่มเห็นแล้วก็ต้องร้องว้าว
ชะนีอย่างเราผู้หญิงอย่างเราเห็นแล้วก็อดอิจฉาไม่ได้นะคุณ
คือสวยจริงไม่คิดเหมือนกันว่าคุณแก้มพอเปลี่ยนลุคเป็นแบบนี้ก็แบบจะสวยเซ็กซี่
คือก่อนหน้านี้เธอก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดูดีขึ้นเรื่อยอยู่แล้วนะฮะ
แต่มาลุคนี้แบบโอ้โหเซอร์ไพรส์จริงค่ะ

ที่ฉันบอกเลยว่าสาวผิวสีไหนก็สวยได้
เดี๋ยวนี้เครื่องสำอางบ้านเราเยอะแยะ
อย่างหนึ่งคือเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ

จิตใจก็ยกระดับให้มันดีขึ้นไปด้วยแล้วกันนะคะ